มาดูเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ญาติก็ยังติดใจการเสียชีวิตอยู่นะครับ
แต่ก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดพบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
น่าจะปีนออกมาจากรถที่เขาอาศัยเป็นที่หลับที่นอนเป็นประจำ
คือผู้ชายคนนี้ไม่ชอบนอนในบ้านชอบมานอนในรถ
แล้วก็พอปีนออกมาก็หัวฟาดพื้นจนเสียชีวิตนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งนะครับว่ามี
ผู้เสียชีวิตนะครับตำรวจสภ.ประตูน้ำก็ไปยังที่เกิดเหตุนะครับก็ปรากฏว่าไปพบผู้เสียชีวิตเป็นชายคือนายสินชัยสุขทวีไพบูลย์อายุสี่สิบเก้าปีนะครับสภาพศพเนี่ยนอนหงาย
มีน้ำลายฟูมปากแล้วก็เลือดไหลจากศีรษะ
สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินขาวนุ่งเกงขาสั้นนะครับ
จากการตรวจสอบบาดแผลตามร่างกายก็พบบาดแผลที่ศีรษะนะฮะ
ทีนี้ครับต้องไปสอบสวนญาติญาตินะฮะก็บอกว่า
คือนายสินชัยมักเป็นคนที่ไม่ชอบนอนในบ้านนะคุณ
หลับที่นอนไม่ชอบนะฮะชอบออกมานอนบนรถนะครับ
แล้วก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นภาพนี้แหละครับ
ผู้ชายคนนี้เหมือนปีนออกมาจากรถที่เขาอาศัยหลับนอน
แล้วก็ตกลงมาหัวฟาดพื้นก่อนจะดิ้นไปดิ้นมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
แต่ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุการณ์ไม่มีญาติพบเห็นใช่ไหมฮะ
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นนะครับ
ก็มาพบอีกทีเป็นศพแล้วก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิด
ก็พบถึงสาเหตุการตายแต่ทางญาติก็ยังติดใจสงสัยอยู่นะคุณนะ
ว่าเขาปีนออกมาจากรถทำไมและลักษณะของอาการเนี่ย
เหมือนชักดิ้นชักงอแบบนี้เป็นอะไรและทำไมถึงมีน้ำลายฟูมปากด้วยนะครับ
ทีนี้ทางตำรวจเองนะครับก็เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดไว้เป็นหลักฐาน
มอบศพให้ทางมูลที่นำส่งผ่าพิสูจน์ยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป
จากนั้นจะได้ส่งศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนานะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ